ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะพบกับชูวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีเช่นเคยนะคะ
ก่อนที่จะไปตีแสกหน้าประเด็นร้อนวันนี้ที่ไม่พูดไม่ได้เนี่ย
บอกข่าวดีเรื่องของแจกเสื้อกันหน่อยนะคะ
จะอีกไม่กี่วันที่เราจะแจกเสื้อกันแล้วสำหรับเสื้อยืดชีวิตตีแสกหน้า
แค่คุณผู้ชมแอดไลน์ไทยรัฐเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์
ข้อความโดนใจค่ะเราแจกเสื้อให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ

เอาล่ะค่ะวันนี้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นกระแสคดีไร่ส้มคดีเอาภัย
คุณนิวครับผม หมู่นี้ผมไปศาลบ่อยนะ ค่ะ
คือในอดีตเนี่ยผมก็ไปบางปีมีคดีอยู่เป็นสิบคดี
แต่ไม่ได้หมายความว่าผมอยากจะไปนะครับ

แต่หมู่นี้ไปบ่อยก็โดยสถานะแตกต่างกันครับ
ปัจจุบันนี้ไปในฐานะผู้สื่อข่าวแล้วคุณผู้ชม
เมื่อเช้าผมก็ไปที่ศาล
เขาเรียกว่าสารคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
เหตุที่มีคำว่ากลางก็เพราะว่า
ขอบเขตอำนาจศาลนั้นครอบคลุมถึงกรุงเทพ
สมุทรปลาการสมุทรสาครปฐุมนนทบุรี

นอกจากนั้นแล้วสารนี้
ยังมีสารคดีอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง
ภาคสองภาคสามยันไปถึงภาคแปดภาคเก้า

ยังคนงานยังทำอยู่เลยยังเรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยครับ
สถานที่ใหญ่โตโมโหลาน
ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ

เพราะว่าสารคดีทุจริต

เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบัน
ต้องเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ
หมายสำคัญคือเอาคนโกงให้หมดไปล่ะครับ

คนโกงลายใหม่จะต้องไม่เกิดนะครับ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐบาลที่นำมาใช้
มันจะแก้ไขได้ใช่ไหมคะ
ก็ต้องแก้ไขแล้วครับก็ต้องแก้ไขไป
แต่ผมจะบอกหลักการสำคัญของสารนี้ให้ฟัง

โดยปกติเนี่ยเช่นเดียวกับสารแผนกคดีอาญา

เป็นสารที่ใช้การไต่สวนนะครับ

ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันยังไงเหรอ

เรากล่าวหาไอ้คนนี้ทำผิดทำไม่ชอบ

ส่งอายการอายการก็ส่งสารสั่งฟ้อง

ต้องเอาหลักฐานพยานมาให้ศาล

พยานหลักฐานดีก็มีการลงโทษ

แต่ถ้าเป็นสารในเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตก็ดี
คดีสารอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองก็ดี

การไต่สวนมันก็จะมีข้อดีล่ะ
เพราะว่าสารสามารถเรียกเอาพยานหลักฐานขึ้นมาเองได้

สารสงสัยก็สามารถจะลงไต่สวน

คือวิธีการพิจารณาคดีทุจริต
ก็คือคดีที่สารคดีอาญา
ที่เกี่ยวกับทุจริตและประพฤติมิชอบ
โดยหลักเมื่อเราใช้ระบบไต่สวนแล้ว
ต้องพยายามไต่สวนให้สิ้นสงสัยครับคุณนิวครับ

ก็อาจเป็นไปได้ว่ายังมีกรณีที่ยังสงสัยได้เหมือนกัน
แต่อย่างไรก็ตามต้องถือหลักสำคัญว่าการลงโทษคนนั้น
ปราศจากข้อสงสัยไม่ว่าจะระบบเดิมหรือระบบใหม่
ในระบบไต่สวนเนี่ยองค์คณะของศาลเองเนี่ย
สามารถเรียกเอาเอกสารหลักฐานเข้ามาดูเพิ่มเติม
นอกเหนือจากการปรากฏในสำนวน
ปปชอายการส่งมาแล้วเนี่ย
ฝ่ายจำเลยแถลงหรือชี้ช่องให้สารเห็นว่ามีเอกสารใด
มีหลักฐานอื่นใดสารก็เรียกเข้ามาได้โดยคู่ความไม่ต้องร้องขอ
สารจะเป็นผู้รวบรวมหลักฐานไม่ว่าพยานวัตถุพยานบุคคล
พยานเอกสารในเรื่องที่เป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับคดี
โดยมีเจ้าพนักงานคดีเป็นผู้ช่วยเหลือสาร

เพราะบางครั้งพยานหลักฐานอาจจะไม่ครบถ้วน
สารสามารถเรียกไต่สวนได้เลย ค่ะ
วันนี้ก็มีสองคดีที่สารทุจริตนี่แหละครับ
ชาวบ้านเขาเรียกอะไรครับสารปราบโกง

เราไปพูดให้ยาวเป็นสารคดีอาญาสมัยก่อนเป็นแค่แผนก
ตอนนี้เป็นสารอาญาแผนกคดีทุจริต

เมื่อเช้านี้แหละครับก็มีสองคดีใหญ่ด้วยกัน
ก็คดีคุณสรยุทธ์คดีไล่ส้มนะครับ
ท่านผู้ชมก็อาจจะโอ้โหนี่นานแล้วเอาล่ะต้องฟังนะครับ
ผมจะเกริ่นนำให้ฟัง ศาล ได้ ลงโทษนะครับ

นายสรยุทธ์ก่อนเลยค่ะ ของคุณสรยุทธ์
ในการไม่รายงานโฆษณาเกินเวลา
เดี๋ยวผมจะเกริ่นเบื้องต้นว่าสารลงไปอย่างไร
เพราะว่าอันนี้เมื่อไม่รายงานการเกินเวลา

จำเลยที่สี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ในบริษัทไร้ส้ม
สารชั้นต้นเนี่ยพิพากษาจำคุกจำคุกเจ้าหน้าที่อสมทเนี่ยสามสิบปี
แล้วก็ลดลงหนึ่งในสามก็เหลือยี่สิบปี
ส่วนของคุณสรยุทธ์เองสารชั้นต้นก็ลงไว้ยี่สิบปี
ลดไปก็เหลือสิบสามปีสี่เดือน
วันนี้สารอุทธรณ์ยืนครับกับคำพิพากษาสารชั้นต้น
อุทธรณพิจารณาเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัดทำคิว
ทราบความเป็นไปรายละเอียดตั้งแต่เริ่ม
มีสามัญสำนึกเพื่อประโยชน์ของรัฐจะอ้างว่ามีช่องว่าง

เมื่อการโฆษณาเกินก็ต้องเสียค่าโฆษณา
จำเลยที่หนึ่งใช้น้ำยาลบความผิดในใบคิวโฆษณา
จำเลยที่สองคือบริษัทไล่ส้มแม้มีข้ออ้างว่าทำไปด้วยความตกใจ
กลัวต้องรับผิดในข้ออ้างไม่มีน้ำหนัก
อุทธรณ์ของจำเลยที่หนึ่งฟังไม่ขึ้นครับ นะครับ ค่ะ
ส่วนจำเลยที่สองจำเลยที่สามกล่าวอ้างลอยไม่น่าเชื่อถือ
คุณงามความดีของจำเลยที่สามที่กล่าวอ้างเป็นเพียงประวัติ
และความดีของจำเลยที่สามอันเป็นคนละส่วนกับพฤติการ
แห่งการกระทำความผิดสารพิเคราะห์ตามหลักฐานพยาน
ปรากฏตามไต่สวนข้อเท็จจริงแห่งคดีฟังได้ว่า
จำเลยทั้งสี่กระทำความผิดหลายกรรม
ด้วยการมอบเช็คหกฉบับสารชั้นต้นพิพากษา
อุทธรณ์ของจำเลยทั้งสี่ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนครับ

ครับทีนี้ผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ว่าอีกคดีหนึ่งก็คือคดีสนามก๊อฟอัลพายนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องอธิบายให้มันยืดยาวอีกนิดนึง
เรื่องนี้ท่านผู้ชมครับประเด็นสำคัญของคุณสรยุทธ์
คดีไล่ส้มเนี่ยก็คือใบคิวโฆษณา
หรือที่เรียกว่าไทม์แชร์ลิ่ง
อะไรคือไทม์แชร์ลิ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ส่วนกรณีครับส่วนกรณีของสนามก๊อฟอัลพายนะครับ
ซึ่งมีคุณยงยุทธ์วิชัยดิตอดีตหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ในสมัยนั้นเป็นรองประหลัดกระทรวงมหาดไทย
รักษาราชการแทนประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ตรงนี้มีคำคำเดียวที่ท่านผู้ชมก็ต้องตั้งคำถามสงสัยนะครับ
คือธรณีสงฆ์ครับนะครับ
ไทม์แชร์ลิ่งคืออะไรในคดีคุณสรยุทธ์
และธรณีสงฆ์คืออะไรในกรณีของสนามก๊อฟอัลพายนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ก่อน
ท่านผู้ชมก็เช่นกันครับอย่าได้เปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
จะดูฟุตบงฟุตบอลมาดูชูวิทย์ก่อน

ช่วงหน้านะคุณนิวครับผมจะพาไปดูฮะบรรยากาศนะครับ
ในตอนเช้าเช่นกันครับผมไปลงพื้นที่ดูซิสารปราบโกงเนี่ย
เป็นยังไงตั้งอยู่ไหนทำอะไรกันผู้สื่อข่าวทำอะไรนะครับ
ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สารยังไม่พิพากษานะครับ

ถูกต้องครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปชมกันครับ
สักครู่เดียวกลับมาเจอกันค่ะ
ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าศาลอาญาคดีทุจริต

วันนี้มีคดีสำคัญสองคดีด้วยกันครับ
ที่สารนัดอ่านคำพิพากษา
คดีแรกคดีไร่ส้ม
ซึ่งคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดัง
ในขณะที่มีการทำรายการคุยคุยข่าวที่อสมท
กรณีคดีที่สองคือคดีสนามก๊อฟอัลพาย

ของนายยงยุทธ์วิชัยดิตอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทย
ทั้งสองคดีเป็นคดีสำคัญฮะ
ซึ่งมาตัดสินในวันเดียวกัน
จำเลยทั้งหมดในสองคดีนั้น

ทั้งสองคดีรายละเอียดคดีเป็นอย่างไร
ท่านผู้ชมคงจะได้ทราบมาเบื้องต้นแล้ว
ส่วนรายละเอียดนั้นผมคงจะเอาไปคุยในรายการตีแสกหน้าคืนนี้
ผลเป็นอย่างไรสารจะนัดอ่านหรือจำเลยมาครบไหม
หรือมีการเลื่อนหรือสารนัดเลื่อนหรือมีใครไม่มาอย่างไร
เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะทราบผลเป็นอย่างไร
ผมก็จะไปรายงานให้ท่านทราบ
ที่สำคัญคดีนี้เช่นคดีสนามกอล์ฟอัลพาย
ซึ่งเป็นคดีที่เป็นที่ดินธรณีสงฆ์
ในขณะนั้น คุณยงยุทธวิชัยดิต
เป็นรองประหลัดกระทรวงมหาทัย
รักษาราชการแทนประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ถึงกลายเป็นสนามกอล์ฟและหมู่บ้านอัลพายได้
ก็ไปแจงรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาของคดีให้ท่านผู้ชมได้ฟังต่อไปครับ
วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ท่ามกลางผู้สื่อข่าว ซึ่งมารอทำคดีคุณสรยุทธ์กับคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ
ผมก็รู้สึกแปลกไปเหมือนกันนะ เพราะทุกๆครั้งเนี่ยผมมาศาลเนี่ยผมมาในสถานะของจำเลยตลอด
เรียกว่าอยู่บนบันลังเนี่ยอยู่ข้างขวาของศาลท่านไม่เคยอยู่ข้างซ้ายก็คือข้างที่เป็นโจทย์
ได้แต่อยู่ข้างเป็นจำเลย ผมเข้าใจหัวอกของคนที่เป็นจำเลยที่มาฟังคำพิพากษาครับ
เพราะตลอดสิบกว่าปีเนี่ยที่ผมโลดแล่นอยู่ในวงการเมืองเนี่ยผมอยู่ในสถานะของจำเลยไม่ว่า จะเป็นคดีหมิ่นประมาท

หรือคดีอย่างวัฒนาเมืองสุขเนี่ยคดีละเมิดอำนาจศาลผมก็เคยโดนมาแล้ว
ครั้งนี้มาที่ศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบ
สารนี้เพิ่งสร้างเสร็จครับใหม่สดร้อนปูนยังไม่แห้งดีเลย
ใหญ่โต ผมก็เคยคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมศาลทุจริตเขาดูใหญ่โต

มันมีนักการเมืองมีข้าราชการที่ทุจริตเยอะมึงศาลก็ถึงจะสร้างซะใหญ่โต
เพราะถ้าไม่ใหญ่โตเนี่ยถ้าทุจริตไม่เยอะเนี่ยเขาคงไม่ตั้งเป็นศาล
เพราะเดิมเนี่ย สารคดีทุจริตนี่เป็นแค่แผนกหนึ่งในสารอาญา
ถามความรู้สึกของคนที่เป็นจำเลยเนี่ยผู้สื่อข่าวที่ข้างผมเมื่อกี้นี้เขาก็ถาม
เขาถามว่ารู้สึกยังไง คือคุณอยู่ในหัวอกของ คนที่เป็นผู้สื่อข่าวไม่เคยเป็นจำเลยจำเลยนี้ทุกข์มากนะ
เรียกว่าสิบห้าปีขึ้นไป บอกว่าให้ศาลอ่านเนี่ยวันนั้นรู้สึกยังไง เชื่อไหมครับ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยพูดเหมือนกันหมดนะ
เขาเรียกว่าสิ้นคำพิพากษาถ้าติดคุกเนี่ยหูอื้อครับ
ลักษณะนี้คือหูอื้อฮะเช่น ถ้าศาลลง บางคนไม่ได้คาดคิดฮะ
บางคนมาศาลนี่คิดว่าพาญาติพี่น้องมาหลังจากจบคดีแล้วจะไปเที่ยวกันก็มีนะครับ
เรียกว่านัดมาจากต่างจังหวัดกันมากันทั้งครอบครัวมาให้กำลังใจ
คิดว่าพอจบแล้วจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ สารลงสิบห้าปีฮะไม่ได้กลับบ้าน
อะไรก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยมันก็เหมือนอีกชีวิตหนึ่ง
เป็นคนมีชื่อเสียงมีตำแหน่งกองทิ้งไว้หน้าเรือนจำหมดครับ
วันนี้ก็มาเกินให้ฟังก่อนนะฮะระหว่างที่รออยู่
มีผู้สื่อข่าวจำนวนมากหลายช่อง ทั้งสถานีทั้งหนังสือพิมพ์
ชีวิตของผู้สื่อข่าวนี่ก็ไม่ได้สบายนะครับต้องมานั่งตรงนี้แหละครับ
ถ้าผมไม่ใช่ผู้สื่อข่าวผมคงได้นั่งข้างใน
เขาบอกว่านอนกลางดินกินกลางทรายก็จริงแล้วครับ
ไม่ได้สบายก็ให้ท่านท่านผู้ชมทั้งหลายก็ได้เห็นชีวิตผู้สื่อข่าวไปด้วยนะฮะ
ขณะนี้สารอาญา ในคดีประพฤติมิชอบ
ได้ตัดสินคดีไล่ส้มของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ออกมาแล้วนะครับผู้สื่อข่าวในขณะนี้แน่นขนาด
สารตัดสินว่า

ตามคำพิพากษาสารชั้นต้นครับ
ดังนั้นจำเลยก็คุณสรยุทธ์ก็จะต้องประกันตัว
เพราะเมื่อสารชั้นต้นลง สิบสาม ปี สี่ เดือน และศาลอุทธรณ์ยืน
ก็มีผลให้จำเลยจะต้องยื่นประกันตัว
ในขณะนี้คุณสรยุทธ์ก็รอประกันตัวอยู่ครับ
ในกรณีที่ประกันตัวได้ก็จะได้เดินออกมา
พบกับผู้สื่อข่าวในบริเวณนี้

ผู้สื่อข่าวทุกท่านก็นั่งอยู่
พอมีข่าวเพิ่มขึ้นก็จัดทำหน้าที่ของตัวเอง
มารอมาให้ข่าวหรือรายงานเข้าสถานี

ในขณะนี้ ทุกคนก็รู้แต่เพียงว่า
จำเลยทุกคนเดินทางมาศาลและสารได้อ่านคำพิพากษา
โดยข้อโต้แย้งของจำเลยฟังไม่ขึ้น
สารได้ยืนตามคำพิพากษาของสารชั้นต้น
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ

คดีสนามกอล์ฟอ่าวพาย
ที่มีนายยงยุทธ์วิชัยดิตอดีตหัวหน้าพักเพื่อ

แล้วเช่นกันนะครับโดยมีคำพิพากษา
จำเลยเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์โดยไม่ชอบถือว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอื่น
และก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดธรรมาการามวรวิหาร
ทั้งยังทำลายศรัทธาของผู้ที่เลื่อมใสในพุทธศาสนา
จำเลยจึงมีความผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุกสองปีครับ
ทั้งสองคดีนั้นสารได้ลงพิพากษาจำคุกนะครับ
ขณะนี้จำเลยก็รอยื่นประกันตัวอยู่
ผมอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังการทำงานของผู้สื่อข่าว
แต่ละคนว่าเป็นอย่างไรเพราะไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน
ตรงนี้สำคัญครับเพราะผู้ที่ทำงานนั้นเหมือนกับผู้ที่ติดทองหลังพระ
นำข่าวเอาไปให้ผู้สื่อข่าวนะครับ
จะได้เห็นว่าแต่ละคนก็ทำอย่างไรนะครับ
นี่ฮะ ยกตัวอย่างพิธีกรท่านนี้ก็กำลังเตรียมตัว
ที่จะออกรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ
บางท่านก็นั่งคีย์ข้อมูลไปที่สถานีนะครับ
หรือหาข้อมูลดูตัวอย่างตรงนั้นนะครับ
ข้าวกล่องนะครับที่นี่เขาทานข้าวกล่องกันนะครับ

แล้วก็นั่งไหนเขาไม่ได้เตรียมให้ผู้สื่อข่าวนั่ง
นั่งตรงไหนสะดวกจะฟุ้งวงฟุตบาทนั่งได้หมดฮะ
อันนี้ก็เป็นผู้อาวุโสนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้เป็นบริเวณที่เขากันพื้นที่ให้สำหรับผู้สื่อข่าว
โดยเฉพาะไม่ให้เกินพื้นที่ไปนะครับ
เป็นสารที่เพิ่งจัดตั้งมาไม่นานนี้เอง
แต่ก่อนเป็นแค่แผนกหนึ่งใน สารอาญา

ก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ
นี้เห็นนี้ไหมฮะนี่ก็เป็นผู้สื่อข่าวที่เป็นผู้เป็นช่างกล้องอาวุโสเช่นกันฮะ
เคยเจอหน้ากันอยู่ในสภาอยู่บ่อยนะครับ
เห็นไหมครับว่าหน้าที่ของผู้สื่อข่าวนั้นไม่ใช่อาชีพไม่ใช่หน้าที่ที่จะเป็นกันง่าย
แล้วก็ต้องมีความอดทนสูงพอสมควร อดทนกับข่าวอดทนกับการรอคอยนะครับ
และทุกคนก็แทบจะเขาเรียกว่ากินนอนรอบางคนรอถึงสามทุ่มสี่ทุ่มหรือถึงดึกถึงดื่นนะฮะ
ก็หวังวันนี้ว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยแล้วก็มีข่าวเอาไปฝากทางสถานี
ไม่งั้นหัวหน้าเล่นงานตายเลย แล้วบางทีก็โดนตัดเงินเดือนนะฮะ
เพราะว่าไม่มีข่าวส่ง ดังนั้นทุกคนก็ต้องหาข่าวครับ ต้องทำงานครับ
แล้วดูเมื่อกี้สิครับกินข้าวกล่องนะฮะ ก็อยากจะให้ผู้ชมได้เห็นสภาพเบื้องหลังซะหน่อยหนึ่งนะฮะ
ขณะนี้ผมอยู่กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐคุณภูริพัฒน์หรือคุณชิวครับ
คือสารท่านไม่ได้ให้ทุกคนเข้าไปในบันลังถูกไหมครับ
อาจจะเป็นบางคนเท่านั้น ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับนี่เมื่อเช้าอธิบดีของศาลเนี่ยออกมาคุยกับผู้สื่อข่าวบริเวณด้านหน้า
สารท่านก็บอกนะครับว่าคดีนี้ไม่อนุญาตให้ทุกคนเข้าไปภายในห้องพิพากษา
แต่มีการต่อรองเกิดขึ้นครับเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนหลายคนให้ความสนใจว่าเป็นคดีของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดัง
รวมไปถึงคนที่ก่อคนที่มีพฤติการเนี่ยก็เป็นพฤติการที่คนติดตามมาตลอดตั้งแต่มีคดีความเกิดขึ้น
สารท่านก็เลยอนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปห้องละสามคนสามคนนี้ก็เข้าไปฟังคำพิพากษาแล้วครับ
ก่อนก่อนที่จะมีคำพิพากษาเกิดขึ้นเนี่ยคุณสรยุทธ์เดินเข้ามาในห้องในห้องพิจารณาคดีซึ่งไม่ได้มาทางปกตินะครับมาทางที่ผู้พิพากษาขึ้นซึ่งเป็นด้านหลัง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าใครเป็นคนอำนวยความสะดวกให้คุณสรยุทธ์เข้าด้านหลังที่ไม่เข้ามาด้านหน้านั่นเองนะครับ
ส่วนภายในห้องพิพากษาเนี่ยบรรยากาศในห้องเนี่ยต้องบอกครับว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยมีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดคือระหว่างที่นั่งฟังคำพิพากษาคุณสรยุทธ์นั่งก้มหน้า นั่งก้มหน้า
แล้วก็คอยเหมือนเหมือนพูดพึมพำพึมพำอยู่แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจหนึ่งในคนให้กำลังใจคือคุณตันอิชิตันและภรรยาที่ เดินมาให้กำลังใจด้วย ซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาเนี่ยวันนี้มีมีอ่านก็มีคนอ่านสองคน ก่อนที่จะเปิดอ่านเนี่ยรอ รอจำเลยที่หนึ่งคือคุณพิชาภาเอี่ยมสะอาดที่ เป็น พนักอาครับอ๋อ อา ครับ มา ทีหลังสุดงานของอสมทมาทีหลังสุด มาตอนเวลา เก้านาฬิกาประมาณห้าสิบห้านาที ก่อนที่จะฟัง อ๋อ ครับ

อ้างถึงคุณงามความดี ว่าที่ผ่านมาทำคุณงามความดีมาหลายอย่าง ถ้าเกิดศาลลงโทษพิพากษาหนักเนี่ยจะเกิดความเสียหายมหาศาล ประเด็นนี้ศาลท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าประเด็นของคุณงามความดีกับการกระทำความผิดเนี่ย เป็นคนละส่วนกัน การกระทำความผิดก็ต้องมีการพิพากษาก็ต้องมีการลงโทษศาลจึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นในการจำคุกสรยุทธ์และทุกกระทงทุกทุกข้อกล่าวหาที่คุณสรยุทธ์แย้ง
ไปเนี่ย ศาลปัดตกหมดทุกข้อเลยครับประมาณสิบหกข้อที่คุณสรยุทธ์แย้งอุทธรณ์ไปปัดตกทุกข้อทุกข้อฟังไม่ขึ้นทุกข้อและตอนนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์ยื่นยื่นยื่นประกันตัวเพื่อที่จะฎีกาแต่เมื่อเช้าได้คุยกับอธิบดีของศาลเนี่ยท่านก็บอกนะครับว่าต้องดูก่อนว่ากรรมต่างแต่ละแต่ละกระทงเนี่ย จะสามารถที่จะพิจารณาโดยศาลอุทธรณ์ที่นี่ได้เลยไหมหรือว่าต้องยื่นไปที่ฎีกาให้
พิจารณา ซึ่งถ้าเกิดว่าต้องรอศาลฎีกาในพิจารณาในการพิจารณาเนี่ยต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ ถึงถึงจะทราบว่าจะสามารถฎีกาได้หรือเปล่า แต่ต้องดูต้องต้องต้องดูก่อนตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการ ตอนนี้อยู่ระหว่าง
ว่าในวันนี้ค่อนข้างมีความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดว่าหลังจากนี้จะทำยังไงแต่คุณ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยหลังจากที่ท่านอ่านเสร็จเนี่ยคุณสรยุทธ์ก็บอกนะครับว่าปฏิเสธทุกข้อหาพร้อมจะสู้ใน
ในการยื่นฎีการวมถึงวันนี้เนี่ยเตรียมมาละเตรียมเงินในการประกันตัวโดยระหว่างนี้ทนายความกำลังยื่นอยู่ครับ ครับนี่คือรายงานข่าวของคุณจิวนะฮะคุณจิวเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งอยู่ในสถานที่
ก็คืออยู่ในบันลังสารท่านไม่ได้ให้เข้าไปทุกสถานีทุกช่อง
เพราะว่าจะเกิดความวุ่นวายจำนวนมาก
ก็คัดนะฮะว่าให้เฉพาะบางคนเข้าไป
คำพิพากษาเป็นยังไงเดี๋ยวก็คงจะได้เห็น

ก็คงจะต้องรอฟังดูแล้วครับว่า
คุณสรยุทธ์จะได้ประกันตัวหรือไม่
ผมชูวิทย์กระมวลวิสิตและคุณชิว
รายงานให้กับไทยรัฐทีวีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่ศาลปราบโกงเนี่ย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วดูกันแบบเต็ม
คุณชูวิทย์พาไปดูบรรยากาศต่างกันแล้ว
คราวนี้เรามาฟังกันหน่อยดีกว่าว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงกระบวนการโกงต่าง

ผมจะอธิบายอย่างรวดเร็วและเข้าใจแบบง่าย

นะครับจำเลยมีทั้งหมดเนี่ย

สี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของบริษัทไล่ส้ม

อาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอะไรยังไง

ทีนี้โฆษณาก็จะมีผลประโยชน์แบ่งกัน
เช่นยกตัวอย่างให้รายการคุยคุยข่าว

มีโฆษณาได้เท่าไหร่กี่นาที
สถานีเอาไปสามนาที

เพราะผู้ดำเนินรายการก็ต้องมีทีมงานมีการดำเนินการ
ถูกไหมครับส่วนสถานีก็มีค่าใช้จ่าย

เมื่อเวลาโฆษณามีการแบ่งกันก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน

ตรงนี้เขาบอกว่าในใบคิวซึ่งใบคิวเนี่ยแน่นอนครับ
ทุกคนต้องรู้จักฮะใบคิวใบคิวก็คือใบโฆษณานี่แหละว่า
มีโฆษณาเดี๋ยวจะมีโฆษณายี่ห้อนั้นโฆษณานั่นโฆษณานี้
มีอะไรบ้างลิสต์มาเลยเป็นรายชื่อ
สถานีทุกสถานีต้องมีผู้อุปการะถูกไหมค่ะ

เพราะไม่งั้นสถานีจะอยู่ได้ยังไงก็คือใบคิวโฆษณาล่ะครับ
ใบคิวโฆษณานี้ปรากฏว่าในจำเลยที่หนึ่งอสมทมีการแก้ไขโดยที่เขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่รัฐสามารถรับเงินได้เกินสามพันไหม

รับอย่างอื่นไม่ได้เลยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

อย่างอื่นรับไม่ได้เลยเป็นความผิด
คุณสรยศผิดในสถานะสนับสนุน
ก็อาจจะโดนในข้อหาสนับสนุนก็เลยโดนสองในสาม

โทษสูงสุดถึงตลอดชีวิต
โดนไปหกกระทงฮะ

กระทงก็โดนเป็นคดีเป็นคดีแล้วครับผม.
ถือว่าทั้งหมดหกกระทงโดนกระทงละห้าปี

ส่วนที่ผู้เป็นสนับสนุนก็ลดลงมา

เพราะว่าถ้าเกิดแบ่งเวลากันสามนาที
คุณสรยุทธ์สามนาทีสถานีสามนาที
ก็ปรากฏว่าอาจจะมีการแก้ไข

ส่วนที่เกินไปเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับอสมทนาทีละสองแสนกว่าบาทนะครับ
ตรงนั้นไม่ได้จ่ายก็คือเป็นมูลค่าความเสียหายที่บอกว่า๑๓๘ล้าน
ซึ่งคุณสรยุทธ์เอาเงินไปคืนแล้วก็ถือว่ามีการเยียวยา
ข้อหาหรือการลงโทษของศาลก็จะลงเบาลง
แต่ก็เห็นว่าเป็นเห็นพิรุษว่ามีการแก้ไขในใบคิวโฆษณา
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าถามว่ามีการฟ้องร้องกันในใบคิวโฆษณาเนี่ย
สมมุติว่าคุณสรยุทธ์เพิ่มสี่ ปรากฏว่าอสมทก็ได้สี่
ถ้าไปห้าอสมทก็ได้ห้า
แต่ปรากฏว่ามีฮะที่คุณสรยุทธ์ไล่ส้มเนี่ยได้ห้าอสมทไปหกไปเจ็ด
คุณสรยุทธ์ก็ไปฟ้องว่าส่วนเกินก็ไม่ได้แบ่งอะไรต่างที่สารปกครอง
ชั้นต้นก็ชนะสารปกครองแต่ชั้นสารปกครองสูงสุดเนี่ยแพ้
วันนี้สารอุทธรณ์ก็ลงโดยมีคำพิพากษายืน
อันนี้คือสั้นง่ายเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่า
แบ่ง ไม่ถูกต้องยังไง ส่วน ถูกต้องครับอีกคดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้อง ธรณีสงฆ์ กับเรื่องของ ที่ดิน
คือธรณีสงฆ์เนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมอย่าเข้าไปใจว่าเป็นที่วัดที่โบสถ์นะครับไม่ใช่ครับนะครับ
เป็นที่ที่เป็นธรณีสงฆ์คือเป็นผลประโยชน์ของวัด
เช่นบางครั้งเรายกที่ไปนะครับให้วัด ถวายวัดมีคนใจบุญสุนทานนะครับคนแก่คนเฒ่านะครับ ถวายวัด
อยากจะยกที่ไปให้เป็นโทษที่ธรณีสงฆ์ที่ธรณีสงฆ์ก็คือสาธารณสมบัตินี่แหละครับ
ของสงฆ์ ของพระของวัดนี่แหละครับไม่สามารถที่จะเอาไปจ่ายแจกจ่ายจ่ายขายโอนได้
ยกเว้นว่าเป็นประโยชน์เพื่อทางสาธารณะซึ่งต่อมามีกฎหมายเช่นจะยกเป็นถนนยกเป็นตัดเป็นเวรคืน
เป็นคลองอะไรต่างเหล่านี้นะครับก็เป็นธรณีสงฆ์ธรณีสงฆ์นั่นก็คือสนามก๊อฟอัลพายนะครับ
ก็ปรากฏว่านางเนือมนางเนือมเนี่ยก็คือเป็นผู้เท่าผู้แก่ยกที่แปลงนี้ให้กับวัด นะครับ
ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยวัดก็ใช้มูลนิธิและก็เอาที่แปลงนี้ไปขายต่อให้กับสนามก๊อฟอัลพาย
ไปสร้างหมู่บ้านไปสร้างสนามก๊อฟนะครับกรมที่ดินก็มีคำสั่งให้ยกเลิกนะครับ
จดทะเบียนบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะเขายกให้กับสงฆ์จะไปขายให้กับคนอื่นได้อย่างไร
สนามก๊อฟอัลพายก็เอาไปจำนองในทันทีที่ได้รับที่ซื้อนะครับซื้อที่ที่แปลงนี้
เมื่อซื้อที่จากธรณีสงฆ์เมื่อซื้อมาจากมูลนิธิซื้อมาปุ้งก็เอาไปจำนอง
และเอาไปสร้างสนามกอล์ฟไปสร้างหมู่บ้านผู้ที่ซื้อหมู่บ้านก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับก็ต้องตามไปฟ้องนะครับ ปรากฏว่า นายยงยุทธวิชัยดิต
ในขณะนั้นเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับเซ็นยกเลิกฮะ ไม่ใช่เซ็นยกเลิก ให้ วัดนะฮะ
ยกเลิกคือหมายความว่าให้ซื้อขายได้ยกเลิกคำสั่งกรมที่ดินฮะ
เพราะกรมที่ดินให้เพิกถอนก็ปรากฏว่ายกเลิกคำสั่งของกรมที่ดิน
ก็ถือว่าสารลงไว้ครับสารลงไว้อย่างนี้ครับสารลงมีใจความสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับ
ว่าธรณีสงฆ์เนี่ยนะฮะ การที่จำเลยพิจารณาอุทธรณ์มีคำสั่ง
เพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินโดยจงใจละเลยข้อเท็จจริงต่างข้างต้น
ทั้งยังจงใจตีความใช้กฎหมายที่ผิดเพี้ยนไปจากความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี ระบุให้กระทรวงถือปฏิบัติตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา
คำสั่งของจำเลยคือนายยงยุทธ์นะฮะจึงเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์โดยไม่ชอบ
ถือเป็นการแสวงหาประโยชน์นี้ไม่ชอบจากด้วยกฎหมายแก่ผู้อื่น
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดธรรมาการามวรวิหารทั้งยังทำลายศรัทธาของผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
เช่นนางเนื่อมจำเลยจึงมีความผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุกสองปี
ในขณะนี้นายยงยุทธ์ได้ประกันตัวแล้วนะครับได้ประกันตัวไป
แต่ ว่าในอีกกรณีหนึ่ง ของคุณสรยุทธ์เนี่ย นะครับ แต่ในกรณีหนึ่งคือคุณ สรยุทธ์เนี่ยครับ
โดยปกติเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมครับจะประกันตัวได้ไม่ได้ต้องรอถึงสี่โมงครึ่งนะฮะ
หมดเวลาราชการก่อนนะครับณปัจจุบันนี้ก็คุณสรยุทธ์ประกันตัวไม่ได้
ก็ต้องถูกส่งเข้าเรือนจำเหตุที่ประกันตัวไม่ได้มันก็มีอย่างนี้ครับ
คือชั้นต้นเนี่ย สารท่านลงสิบสามปีสี่เดือน สารอุทธรณ์ทำไมครับ
ยืนนะครับต้นลงอุทธรณ์ก็ลงแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าคุกก่อนแล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอสารดีกาครับในการให้ประกันตัว
การพิจารณาประกันตัวเนี่ยท่านผู้ชมครับก็มีหลายกรณีท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับ
ใช้เงินสดจะประกันตัวยื่นก็ได้นะจะใช้พันธบัตรใช้ ธนาคารสลากออมสินอะไรต่างเนี่ยก็ได้
หรือจะใช้ที่ดินก็ได้แต่ที่ดินเนี่ยต้องส่งไปให้กรมที่ดินประเมินราคาก่อนนะครับ
ทีนี้การประกันตัวเนี่ยมันต้องมีเหตุผลหลายๆประการ จำเลยที่หนึ่งนะครับโทษหนักนะครับจำเลยที่สองจำเลยที่สาม สี่ศาลลงหมดนะครับ
สารก็อาจจะต้องใช้ดุลพินิษฐ์พิจารณานะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาซึ่งเราก็ไม่ทราบต้องแล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาล
การประกันตัวเนี่ยเมื่อประกันตัวไม่ได้คุณนิวครับเขาส่งตัวเข้าไปในเรือนจำ

อย่างที่ผมเรียนให้ทราบทำความผิดหรือว่ามีคดีเกิดขึ้นในกรุงเทพเขาก็ส่งไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่ถ้าทำความผิดที่ฝั่งทนเขาส่งไปเรือนจำพิเศษฝั่งทนนะครับเขาเรียกว่าเรือนจำพิเศษธนบุรีหรือทำความผิดที่

หรือที่ จังหวัดไหนก็เป็นขอบเขตอำนาจของศาลนั้นศาลจะออกหมายขังฮะ เมื่อออกหมายขังแล้วก็แสดงว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ย ก็เอาตัวเข้าไปที่เรือนจำ นะครับกรณีคุณบุญทรงก็ดีคุณสรยุทธ์ก็ดีนะครับคุณบุญทรงเนี่ยมีโทษเกินมากกว่าสิบห้าปีเขาก็จะส่งไปที่เรือน จำกลางคลองเปรมเขตนั้นค่ะ คลอง เปรม
เราก็ต้องรอดูแล้วครับว่าสารจะให้คุณสรยุทธ์ประกันตัว

หรือจะต่อสู้คดีในเรือนจำ
เอาล่ะวันนี้เราพูดสองเรื่องใหญ่